เรื่องของไต้ฝุ่นมังคุดที่พัดถล่มเข้าไปที่ฮ่องกงก่อนนะฮะ

คือฮ่องกงเนี่ยถึงขั้นต้องโอ้โห

หยุดกิจการร้านค้าต่างประชาชนนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือพายุที่จะเข้ามา
ค่ะฟิลิปปินต์ก็มีผู้เสียชีวิต๔๐คน

แต่เราไปดูไต้ฝุ่นมังคุดนะครับที่บอกว่ารุนแรงที่สุดที่พัดเข้าฮ่องกงในรอบห้าสิบ
หกปีเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ารุนแรงขนาดไหนนี่ฮะ
นี่เป็นนาทีที่เครนก่อสร้างถล่มลงมานะครับ
หลังจากต้านลมแรงจากไต้ฝุ่นมังคุดไม่ไหวนะฮะ

นี่ขนาดเครนก่อสร้างนะ บนตึกบนอาคารคือไม่อยากจะนึกถึงนะครับว่าถ้ามีใครอยู่แถวนั้นข้างล่างเนี่ย
แล้วโดนเครนตรงนี้ทับถล่มลงไปจะเป็นยังไงนะครับ
เช่นเดียวกับภาพนี้ครับไต้ฝุ่นมังคุดก็ทำกระจกอาคารแตก
ลมพัดแรงพัดกระดาษผ้าม่านซากอาคารลอยไปหมดเลย

โอ้โหแต่นี่คือเหตุการณ์จริงลมมันแรงขนาดนี้เลยเนาะ

เนี่ยครับทำให้เราเห็นถึงพลังทำลายล้างของไต้ฝุ่นมังคุดที่ชัดเจนมากนะครับ
เป็นภาพถ่ายที่อีกภาพหนึ่งนะฮะที่จะเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังเผชิญกับลมแรงนี่ครับ
คือเผชิญกับลมแรงจนแทบจะไม่ไหวแล้วอะ
ก่อนที่จะมีผู้ใหญ่อีกคนนึงพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ปรากฏว่าด้วยพื้นที่ลื่นครับแล้วก็ลมแรง ทำให้ผู้ใหญ่คนนี้เสียหลักฮะ

แล้วก็ลมก็พัดร่างแทบปลิวจากพื้นเลยนะครับ คือโชค ดีที่เขาไปชนกับขอบถนน ค่ะ
คือเดินกันไม่ไหวเลยนะต้านลมไม่ไหวอะค่ะกระแสลมมันแรงจริง
เอาไม่อยู่ฮะ เนี่ยครับคือพอตั้งหลักขึ้นมาได้ก็ค่อยๆช่วยเด็กออกมา โอ้โห โอ้ค่ะอืม
แต่ถ้าผู้ชายคนนี้ผู้ใหญ่คนนี้ไม่ไปช่วยเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยคนนี้เหมือนกันนะครับ
ก็เป็นอีกคลิปที่แสดงให้เห็นถึงพลังของไต้ฝุ่นมังคุดนะครับที่ พัดถล่มนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอาคารเป็นอาคารแทบจะยดรถรถแท็กซี่เนี่ยแทบจะลอยตามลมอะเดี๋ยวดูรถแท็กซี่
รถยกเลยอะค่ะแบบ โอ้โห ค่ะ นี่ แท็กซี่ที่ฮ่องกง
ฝุ่นมังคุดนี่เป็นชื่อที่ไทยส่งเอาไว้นะตอนที่เขาเวียนใช้ชื่อนะฮะ
โอ้โหก่อนหน้านี้ทางการฮ่องกงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยชาวบ้านนะครับ
หลังจากที่แจ้งเตือนก็ต้องช่วยชาวบ้านในการขนของไว้ก่อนหนีพายุ
หนีน้ำท่วมที่จะเข้ามาอบพยพอ่าอบพยพประชาชนไปอยู่ในพื้นที่ที่อ่า
จะปลอดภัยนะครับหลังจากประเมินว่าไต้ฝุ่นมังคุดจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุด
ที่ถล่มฮ่องกงในรอบ ห้าสิบหก ปีนะฮะ ดูฮะ อันนี้ที่ฮ่องกงนะครับ
เดี๋ยวไปดูที่มาเกาะนะครับมาเกาะอิทธิพลของไต้ฝุ่นมังคุด
ทำให้สภาพอากาศเลวร้ายมากฝนตกหนักลมแรงอ่า
กาซิโนในมาเกาะนี่ต้องปิดทำการนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่กาซิโนในมาเกาะอ่า
ที่เป็นสถานที่เล่นพนันแบบถูกต้องของเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องปิดนะครับ
เช่นเดียวกับพื้นที่ทางตอนใต้ของจีนครับที่มณฑลกวางตุ้ง
ฝุ่นมังคุดก็เคลื่อนตัวเข้าพื้นที่ในวันนี้นะครับซึ่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีน
ได้ออกมาเตือนให้ทางตอนใต้ของจีนต้องเตรียมรับมือกับลมแรงแล้วก็ฝนตกหนัก
รวมถึงภัยธรรมชาติทุกอย่างที่จะเกิดมาจากพายุนะฮะมีประชาชนราวห้าแสนคนในเจ็ดเมือง
ที่ตอนนี้ถูกอพยพออกจากพื้นที่ไปแล้ว ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูความเสียหายจาก
ไต้ฝุ่นมังคุดที่ฟิลิปปินส์นะคะ ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิต สี่สิบ ศพแล้วค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอีก ชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า สองแสนห้าหมื่น คนนะคะ
คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องย้ายไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพราะว่าบ้านเรือนเสียหายหนักอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมที่จะต้องเดินทางไปประเทศต่างๆเหล่านี้ทั้งจีนทั้งฟิลิปปินส์หรือว่าต้องไปฮ่องกงเนี่ยนะคะ
ต้องตรวจสอบให้ดี เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางการบินเนี่ยเขามีการประกาศยกเลิกและปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ ครับ
คือทางการบินไทยเนี่ยประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ว่ามีความจำเป็นต้องยกเลิกและปรับเปลี่ยนเวลาทำการบินบางเที่ยวบินนะคะ
เส้นทางไปกลับกรุงเทพฮ่องกงทุกเส้นทางเลยนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนและยกเลิกบางเที่ยวบินนะคะระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้
ก่อนหน้านี้ทางการฮ่องกงประกาศระงับและเลื่อนทำการบินเที่ยวบินพาณิชย์ แปดร้อยแปดสิบเก้า เที่ยวบินในฮ่องกงตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะครับ
คนไทยหลายคนก็ติดอยู่ที่ฮ่องกงเหมือนกันไปเที่ยวพอดีแล้วก็ยังเดินทางกลับไม่ได้นะครับ
ส่วนประเทศไทยนะครับจะได้รับอิทธิพลของไต้ฝุ่นมังคุดในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ให้บริเวณพื้นที่รับลมมรสุมด้านตะวันตกของภาคกลางภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ
บริเวณภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะมีฝนตกหนักในช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายน
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งดินโครนถล่มนะครับ
คลื่นลมในทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนช่วง สิบหกถึงสิบเก้า กันยายน
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนี่ก็เป็นคำเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา

บางส่วนนะคะเดี๋ยวมีการตรวจสอบสภาพอากาศ

พยากรอากาศของเราจะมาเล่าให้ฟัง